กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้าย
กลางวันแสกถึงสองครั้งไปดูในคลิปกัน
นี่แหละครับก็เป็นภาพคนร้าย

ซอยปิ่นทองหนึ่งไก่ย่างวิเชียน
สิบตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ช่วงกลางวันแสกของวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ

โทรศัพท์ไอแพทสร้อยคอทองคำสามเส้น

รวมทั้งมีบัตรประชาชนใบขับขี่เอกสารสำคัญอีกเยอะเลยนะฮะ
แล้วก็กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้บางส่วนครับ
นางสาวแหวนธิดาศรีสุพัฒน์เจ้าของร้าน
บอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนมกราคม
เคยถูกคนร้ายเข้ามาขโมยทรัพย์สินไปแล้ว
ระยะหลังทางร้านได้มีมาตรการผลัดเปลี่ยนกันดูแลหน้าร้าน
เพราะบางทีต้องไปซักอยู่หลังร้านไงคุณ
ต้องไปตากอะไรทำธุระอยู่ข้างหลังร้าน

ใช่นะฮะก็พยายามที่จะให้มีคนมาเฝ้าหน้าร้าน
แล้วก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดแต่ก็ยังเกิดเหตุซ้ำนะครับ
ทางนี้เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในระแวกนั้นแหละ
ที่มีพฤติกรรมติดยาเสพติดและก็ไม่มีเงินเสพยา

ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะครับ

นางสาวอรวรรณคำหวานเจ้าของร้านหมูย่างเกาหลีครัวเพื่อคุณ
บ้านพักถูกคนร้ายบุกเข้าไปงัด
แล้วก็ลักทรัพย์สินในหมู่บ้านเทอร์เรสฮิล
ถนนไร่กล้วยหมู่ห้าตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา
ไปหลายรายการรวมมูลค่าเป็นแสนเลยนะครับ
เมื่อวานนี้เราไปสัตหีบกันนะคะ
ไปหาดน้ำใสอะค่ะ แล้วก็ ช่างอยู่
ก็ไม่คิดว่ามีอะไร แต่อันนี้ไม่ได้ปักปำช่างนะคะแต่
คือว่าเออเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ปิดบ้านให้ก็ไปกันหมดเลย

เด็กอย่างที่บ้านก็ติดกล้องไว้ค่ะ
พอเมื่อตอนเช้าโทรมาช่างที่ทำบ้านบอกว่า
บ้านโดนงัดตรงในครัว ก็เลยรีบกลับมา

มีทองของพี่เองสี่บาท เอาไว้ในกระเป๋านะคะ

บาทกว่า สี่บาทกว่าเกือบห้าบาท
แล้วทองสุโขทัยครึ่งอีกสองสลึงเกือบห้าบาทนะคะ

จากเหตุการณ์คนร้ายงัดบ้านออกละวาดหนัก
ในพื้นที่ศรีราชาแต่ว่าตำรวจไม่สามารถจับได้สักรายเลย
ฝากให้ตำรวจเร่งติดตามจับคนร้ายที่ก่อเหตุมาลงโทษให้ได้โดยเร็วนะครับ
หรือว่าให้หมั่นตรวจตราในพื้นที่ให้มากกว่านี้
เพื่อป้องกันความสูญเสียทรัพย์สินของประชาชน

เรื่องความปลอดภัยให้กับประชาชนด้วยนะครับ